คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวมีภาพให้ดูเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
และมีภาพจากกล้องหลังรถด้วยนะคะ
ทางคนขับรถเก่งเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
เลี้ยวเข้าซอยแล้วก็ขอทางรถจักรยานยนต์ว่าขอเลี้ยวหน่อย
ทางฝั่งรถจักรยานยนต์ไม่พอใจลงมาด่าแล้วก็มาทำร้ายด้วยอะค่ะ
ขยับนิดนึงครับ เฮ้ยผมขับอยู่ในเลนผมผมขับมาถึงก่อนพี่ ผมขับเลี้ยวปกติ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณมาทำอะไร คุณมาทำอะไรนะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ยังไงมึงขับยังไง ยังไง ขับยังไง

โอ้โหนี่ค่ะคือเข้า
นั้นเลยเหรอคะนี่
ที่รถเก๋งทำอะไรเขาบ้าง
ทำร้ายร่างกายทางฝั่งรถเก่งแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบ

นายสุภเริกประวิงรัฐเอาไปโพสต์ไว้ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค
เรียกร้องให้ทางฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์
มอบตัวกับตำรวจทางรถเก๋งบอกว่าเขาขอทางอะ
คือเลี้ยวเข้าไปแล้วเห็นรถจักรยานยนต์มันขวางอยู่
เลี้ยวไม่พ้นละมั้งคือทางทางมันแคบจริงจริง
อันนี้มันเป็นซอยประชาสงเคราะห์สองแยกสิบสามเขตดินแดงกรุงเทพนะคะ
แต่รถจักรยานยนต์ทำไมต้องโมโหโวยวายขนาดนี้ถึงขั้นนี้นี่

คือกล้องหลังรถจับภาพเอาไว้ได้
แล้วมันจะเห็นทะเบียนรถของรถจักรยานยนต์ด้วยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

จริงเห็นทะเบียนรถก็นี่ตำรวจน่าจะตามตัวได้ง่ายนะ
นะคะ ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบหกพฤษภาคมค่ะ ทางฝั่งรถเก๋งผู้เสียหายเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วสอนอดินแดงนะคะ โอ้แต่กล้องหน้ารถก็เห็นหน้าชัดเลยนะ
ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวนี้ดูจากป้ายทะเบียนรถนี่แหละ
ขยายผลไปตามตัวผู้ครอบครองรถและนำตัวมาดำเนินคดี
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัว
ทางฝั่งเจ้าของคลิปนะคะคุณสุภเริกบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย

ซอยนี้เป็นทางลัดไปออกดินแดง
ทางฝั่งคู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์
ไม่ยอมให้เลี้ยวไปมาประชิดรถเก่งเลย

รถเก๋งบอกมันมีรถมาต่อต่อท้ายอยู่
แต่กลายเป็นรถจักรยานยนต์ทำไมต้องโมโหขนาดนี้
ส่าห์เปิดกระจกไปขอทางไปพูดดี
กลายเป็นเนี่ยทั้งด่าทั้งทำร้ายร่างกาย
เขาโดนต่อยเข้าแขนเข้าหัวไหล่เข้าหน้านะคะ

ผมเข้าไปแจ้งความมาแล้วครับ
ก็คือเข้าไปพบกับ ผู้กำกับ
ก็คือคุยกับทางสอนอเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือจะแจ้งความดำเนินคดี
แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดำเนินการอะไรไปบ้างครับ

ก็คือยังไม่พบ ผู้กระทำความผิดครับ
เพราะว่าผู้กระทำความผิด ไม่ได้ชื่อเดียวกันกับ ทะเบียนรถ

ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด
คือเพราะจากเหตุการณ์ที่เขากระทำผม
ผมคิดว่าเขาไม่รู้ตัวเองเลยครับว่าเขาผิดอยู่ครับ
คิดว่าของแบบนี้เราคุยกันได้ครับ
ก็แค่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ซึ่งกันและกันเขาก็แค่เบี่ยงหลบผมไป

ตำรวจสอนอดินแดงก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นว่ามีใครเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างไหม เนี่ย ครับ
จุดที่เกิดเหตุนะคะซอยนี้เลย
ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ชื่อนามสกุลผู้ก่อเหตุแล้ว

ถ้าไม่มาตามหมายเรียกก็จะต้องออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งเนาะ
หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นหมายจับนะคะ
ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
แต่แหมหน้าคุณพี่ทะเบียนรถคุณพี่

จริงไปมอบตัวกับตำรวจก็น่าจะดีนะคะ